เขาเคยขับวินอยู่วินหนึ่งแต่มีปัญหากับหัวหน้าวิน
ก็เลยย้ายออกมาวินใหม่ล่าสุดขี่รถสวนกันแล้วมีการประทะกันทางคารม
สุดท้ายโดนยกพวกมาทำร้ายคาวินแบบนี้ครับ
มีแต่คนยืนคุมเชิงมีแต่คนยืนดูไม่มีคนกล้าช่วย
ค่ะเพราะเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกับคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
โอ้โหคนโดนกระทืบเนี่ยอายุห้าสิบแปดและคลิปนี้
ลูกสาวของผู้ชายคนนี้เอาคลิปมาร้องสื่อช่วยหน่อยเถอะ
พ่อโดนรุมทำร้ายเนี่ยหัวหน้าวินเก่าเตะเอาเตะเอาเนี่ย
มึงลองมาดิมึงลองมาดิพูดแบบนี้แล้วเตะเอาแบบนี้
รุมกันแบบนี้เหตุการณ์ในคลิปนี้คือสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
คนที่โดนทำร้ายชื่อว่าอิน
จริงแล้วคุณอินเคยขี่รถอยู่ที่วินวินหนึ่ง
แต่ว่าไปมีปัญหากันกับพรชัยพรชัยเป็นหัวหน้าวิน
เสื้อวินไปแล้วก็ไล่ออกมาจากวิน
ตัวนายอินเองก็เลยไปอยู่ที่วินหน้าโครงการเอื้ออทรสามซึ่งอยู่ห่างกันไม่มาก
วันเกิดเหตุขี่รถสวนกันระหว่างอินกับพรชัยขี่รถสวนกันมีปากเสียงกัน
แล้วพรชัยพาพวกมารุมทำร้ายเอามีดมาด้วย
และอย่างที่เห็นว่าคนในวินหลายคนไม่มีใครกล้าช่วยเพราะพรชัยเขาบอกว่าเขารู้จักกับคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ฟังเสียงลูกสาวคนเจ็บหน่อยครับ ไม่ได้มีคนแบบกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าเหมือนทางนู้นเขาก็แอบอ้างว่าเขาแบบรู้จักกับพวกมีอิทธิพลอะไรเงี้ยก็เลยมีคนไม่มี
คนกล้าหนูว่ามันมันเกินกับเหตุเกินไปแล้วหนูรู้สึกว่าคือ คือคุณจะใหญ่อะไรมาจากไหนก็ตามแต่หนูมองแค่ว่า คนเรามันเป็นคนเท่ากันอะดังนั้นเราเขาแก่จนป่านเนี้ยคุณแบบคิดยังไงถึงมาทำคนแก่ที่อายุขนาดเนี้ย
ถึงทำคนแก่ที่เขาไม่ได้มีทางสู้แบบนี้
ทีนี้มีพยานบอกว่าวันนั้นเห็นพรชัยแหละเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเรื่องคนเจ็บ
แล้วเอาหลานมาด้วยเอาเพื่อนมาด้วยรวมห้าคนลงมือทำร้ายคนเจ็บอยู่แบบนั้น
จนเขาซี่โครงหักปอดฉีกตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล

เราให้ความเป็นธรรมนะนะครับ
ตำรวจไปเรียกตัวมาไปเรียกตัวพรชัยมา

ก็ในอินตอนขี่รถสวนผมตะโกนด่าให้ของรับผมก่อน

ผมก็เลยไปตามหลานกับเพื่อนมาช่วยเคลียร์
แต่พอมาเพื่อนของหลานเห็นคิดว่าหลานโดนทำร้ายก็เลยลงไปช่วย
สุดท้ายเบื้องต้นพรชัยเองก็โดนแจ้งข้อหาไป
คือพรชัยเนี่ยเขาเป็นคนที่ถือมีดคุมเชิงแต่คนที่กระทืบเนี่ยไม่ใช่เป็นพรชัยนะ
แต่เพื่อนของหลานไปช่วยนะแค่ถือมีดไปคุมเชิงก็พากันไป
สุดท้ายก็โดนข้อหาเหมือนกันเรื่องของพกพาอาวุธมีดนะครับคุณผู้ชม
ส่วนหลานของเพื่อนที่ไปกระทืบเขาจนบาดเจ็บปางตายเนี่ย
โดนแจ้งข้อหามร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สุดท้ายแล้วอาชีพเดียวกันทำมาหากินนะก็อย่าไปแบบทำแบบนี้เลยไม่ดีนะฮะ
ใช้สติระงับอารมณ์นะคะ พรชัยมาดูเรื่องครับ